หิวใช่ไหมหิวแล้วดิฉันจะพาคุณไปทานของอร่อยบอกเลยว่าเด็ดมากเด็ดขนาดที่ว่าเดือดทะลุประหลอดเลยจ้า
อันนี้คือชื่อร้านเขานะคะคุณร้านหอยทอดเด่นหอยทอดเดือดทะลุประหลอด

ร้านตั้งอยู่ที่หน้าวัดอมรุตวารีนะคะหรือว่าชาวบ้านจังหวัดอุทัยธานี
เรียกกันติดปากว่าวัดหนองน้ำคันอยู่ถนนบริรักษ์ตำบลอุทัยใหม่นะคะ
ใครที่ชื่นชอบเมนูพวกแบบว่าหอยทอดอะไรอย่างนี้
คุณบอกเลยอย่าพลาดนะพลาดไม่ได้เลยนะคุณต้องไปนะ
โอ้โหดูเดือดจริง
ได้ยินมาว่าแค่ขับรถผ่านถึงก็ต้องจอด
เพราะว่าทั้งกลิ่นทั้งความชู่ซ่าซูซ่าของเขานี่นะมันแบบมันยั่วยวนหัวใจเหลือเกิน เบรกอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่ากลิ่นมันหอมจริงๆรสชาติอะพูดถึงรสชาติหน่อยรสชาติเขาก็ไม่ธรรมดา หอยทอดของเขาเนี่ย เบรกดังเอี๊ยดอะ ครับ
กรอบเลยนะ เขาจะไม่เน้นแป้งหนาๆนะ แต่จะเป็นเนี่ยเนี่ยหูคุณเห็นไหมแป้งกรอบเน้นไปที่ตัวหอย หอยของเขาจะต้องเป็นหอยสดอร่อยแล้วก็ให้เยอะด้วยเอาแบบครับเออ
แบบกำลังดีอะ ผมเห็นแล้วน้องใบตองหอยนางรมเขาตัวเบลเริ่ม ใช่ตัวใหญ่คือไม่ใช่หอยตัวเล็กนะหอยตัวแบบเต็มปากอะพูดแบบนี้เลยแล้วกันนะคะลูกค้าก็เลยติดอกติดใจกันใหญ่เลย
ครับนายประสิทธิชัยบุญลักษณ์เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
เปิดร้านขายหอยทอดมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ทางร้านก็จะเน้นเรื่องของความอร่อยอันนี้เป็นสำคัญเลยนะ
ครับ เรื่องของรสชาติแล้วแต่ละจานแต่ละกระทะร้อนของเขาเนี่ย
เขาจะใส่ใจทุกขั้นตอนการทำ
เพราะว่าเขาเน้นเรื่องของคุณภาพก็คือความนุ่มกรอบแป้งน้อยหอยเยอะ
เออราคาขายก็จะขายจานละสี่สิบถึงห้าสิบบาท แล้วเสิร์ฟมาในกระทะร้อนๆอะ
กระทะร้อนแบบนี้มันจะเดือดปุดมันจะทำให้เวลาเราทานหอยยังกรอบอยู่

คืออันนี้เป็นที่มาของชื่อร้านของเขาเลย
มันก็คือเด่นหอยทอดเดือดทะลุประหลอด

สั่งได้เลยสั่งไหมยังไงดีวันนี้

ที่ร้านก็ยังมีเมนูอื่นด้วย
อย่างเช่นเมนูสุกี้กระทะร้อน อันนี้ก็เด็ดดวงเนี่ยสุกี้เมื่อกี้ดิฉันกลืนน้ำลายสุกี้ นะใครอยากจะเป็น ผักเยอะๆเลย
แบบว่าลองความอร่อยแบบนี้ไปกันได้เลยแนะนำเลยนะคะหรือว่า
จะโทรสั่งก่อนล่วงหน้าก็ได้เหมือนกันนะ

ร้านเขาเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุด
เปิดตั้งแต่เที่ยงนะจ๊ะไปจนถึงสี่ทุ่ม เที่ยงถึงสี่ทุ่มนะคะ
ไปดิฉันพูดไม่เป็นภาษาแล้วนะ
อยากจะทานนะ ความหิวมันทำให้คนที่อ่านข่าวอย่างเราเนี่ย

มันไม่ใช่แค่คุณผู้ชมนะที่ดูแล้วอยากทาน
เราคนอ่านเองเนี่ยบอกตรงว่าตอนนี้ท้องดัง
โอ้โหร้องดังขนาดนั้น
เสียงท้อง มันใช่เสียงท้องจริงเหรอ